มูลเหตุเนี่ยมันก็มาจากเรื่องของการไปกู้เงินแล้วซื้อบ้านในโครงการสวัสดิการของค่ายทหารที่สังกัดอยู่ที่โคราชนะครับ
แล้วไม่ได้เงินทอนที่ไปตกลงกับแม่ยายของผู้พันเอาไว้ก็ไปยิงเขาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
พบทบบอกว่าต้องตรวจสอบเรื่องที่เป็นปัญหาหลายเรื่อง
ระหว่างการหาผลประโยชน์ในค่ายทหารไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีความคับแค้นใจอะไรเกิดขึ้นแบบนี้อีกนะครับ
วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปยื่นหลักฐานเอกสารการทุจริตในโครงการของกองทัพบก
ผ่านทางโคศกกองทบกพันเอกวินไทยสุวารี
และผู้อำนวยการสำนักงานพระธรรมนูลทหารบกพลตรีบุรินทองประภัย
อัจฉริยะบอกว่านำหลักฐานที่เป็นเอกสารและใบเสร็จ
ที่ผู้บัญชาการทหารบกสามารถไปตรวจสอบและลงโทษได้ทันที
มีทั้งกรณีโครงการที่ดินที่มีปัญหาบุกลุกป่าสงวน
แห่งชาติในพื้นที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร มีการนำไปสร้างบ้านพักข้าราชการทหาร
มีเรื่องโครงการบ้านพักสวัสดิการทหารที่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีทหารยศจ่าสิบเอก
นายอัจฉริยะบอกว่าชื่อจ่าเจี๊ยบเป็นตัวการใหญ่ในทุกโครงการมีหน้าที่ทำเอกสารการซื้อบ้านหรือคอนโดทั้งในจังหวัดนครราชสีมา
กำแพงเพชรลบบุรีและอีกหลายแห่งโดยมีอดีตเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
นายอัจฉริยะยังนำเอกสารหลักฐานการทุจริตยื่นให้กับพบทบอีกสามเรื่องนะฮะมีเรื่องการทุจริตของกรมสรรพาวุธทหารบก
กรณีอดีตภริยาเจ้ากรมสรรพวุฒิร่ำรวยผิดปกติ
และการทุจริตการใช้งบประมาณในโครงการอบรมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ทั้งสามเรื่องนี้ทำให้เงินหายไปจากกองทัพบกสิบหกล้านกว่าบาทเนื่องจากมีการปลอมลายเซ็นทำเอกสารเท็จ
นี่ฮะทางกองทัพบกก็ได้รับเรื่องเอาไว้เพื่อจะตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องการ ให้ทหารชั้นผู้น้อยชั้นประทวนไปกู้เงินสวัสดิการของกองทัพ
แล้วเอามาซื้อบ้านในโครงการจัดสรรต่างเพื่อรับเงินทอนแล้วก็มีกรณีปัญหา
อย่างกรณีคดีของจ่าคลั่งกับผู้พันแล้วก็แม่ยายแม่ยายก็คือนางอนงนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลจากทหารคนหนึ่งซึ่งเกษียณไปแล้วนะครับ บอกว่าเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์
ตอนนั้นเป็นทหารยศในสิบประจำค่ายทหารแห่งหนึ่งที่โคราช
แล้วนางอนงมิตจันทร์นะฮะที่ก็เสียชีวิตไปแล้วจากการที่จ่าคลั่งยิงเสียชีวิตเนี่ย
เข้าไปในหน่วยเสนอให้ซื้อที่ดินเจ็ดสิบห้าตารางวานางอนงบอกว่า
หามาให้ราคาแปลงละหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทกู้มาซื้อเดี๋ยวจะได้เงินทอนเจ็ดหมื่นบาทนะ
ปรากฏว่าพอซื้อแล้วเนี่ย
ตกลงซื้อเพราะเงินเจ็ดหมื่นสมัยนั้นเนี่ยเยอะมากนะครับแต่พอซื้อมาแล้วไม่ได้เงินทอนนะฮะ
นำซ้ำเงินอีกแสนบาทเนี่ยนางอนงเนี่ยนะ ที่เป็นเจ้าของโครงการ
ก็ยังไม่ให้นะครับ ที่ดินที่ซื้อมานางอนงคิดเงินหนึ่งแสนบาท
เขาประกาศขายแต่ขายไม่ออกนะฮะที่ดินธุรกันดาล
เสนอขายสองหมื่นบาทเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครซื้อเลย
คือซื้อราคาถูกแต่ตอนนี้ที่ตรงนั้นมันยังถูกอยู่
ไม่ ตอนนั้นซื้อ ก็ลงเอาไปเข้าอทบแสนห้าหรือมั้งครับ
คือตอนตอนนั้นตอนนั้นที่พี่บอกผมว่า
ตอนนั้นพี่อยู่ในค่ายแล้วเขาเข้ามาใช่ไหมครับพี่ยังไงครับผม
ครับครับเข้ามาหาตามกองร้อยเหรอครับ ครับแล้วเขาบอกว่ายังไงครับ
เอาที่ตรงนี้ว่างมีเงินทอนแค่นั้นนะครับ ที่เจ็ดสิบห้าตารางวาครับ
เขาเข้าแสนหน้าตอนนี้ไปประเมินสุดท้าย
ที่ราคาไม่ถึงสองหมื่นเองครับตัวนี้
นี่ฮะก็ได้มาเจ็ดหมื่นค่าเงินทอน
แสนนึงก็นางอนงก็ได้ไป
ตัวเองก็ผ่อนอยู่แสนเจ็ดกับกองทัพ
แต่สุดท้ายแล้วที่ดินผืนนี้แค่สองหมื่นบาทนี่ฮะประเมินมาแล้วแค่สองหมื่นบาท
ตอนนี้ประกาศขายขาดทุนยังไม่มีใครซื้อเลยเนี่ยอ่า